พระเอกจอมนัวเนียนะคะสับลางกิ๊กถึงสิบสามคนเท่าเชอรี่หรือเปล่า

ฉันบอกเลยว่าไม่เท่าเพราะว่าเชอรี่เนี่ยมากกว่า

อันนี้แซวเล่นหยอกน้องเล่นนะคะ แต่ว่าเรื่องราวมันเกิดขึ้นแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมนะคะ
เขาบอกว่านะคะพระเอกจอมนัวเนียค่ะ
ขนาดขึ้นแท่นเป็นพระเอกเนื้อหอมคือเขาแจ้งเกิดเนี่ย
จากวิกวิกนึงซึ่งดังมากเป็นละครพีเรียส
นางเอกเนี่ยผู้จัดเนี่ยเป็นนางเอกละคร
นะคะขึ้นเขาขึ้นดอยกันเลยละครเรื่องนั้นน่ะ
จอมนัวเนียนี่หมายถึงว่าเข้าฉากในละครหรือว่ายังไงพี่แจ๊คหรือชีวิตจริงเขา
ได้หมดเลยค่ะนัวเนียหมดนะคะทั้งชีวิตจริงก็มีแฟนอยู่แล้วนะคะ
แล้วก็เป็นละครเรื่องไปเล่นละครเรื่องหนึ่ง
ไปเจอนางเอกท่านหนึ่งดังมากค่ะคุณผู้ชมนะคะ

ชื่อสองพยางของพี่แจ๊คนี่หมายถึงตัวของนางเอก
ใช่เพราะว่าชื่อพระเอกเนี่ยเราจะบอกอีกครั้งหนึ่งนะคะ

ก็ไปคู่กับนางเอกท่านหนึ่งเป็นคู่จิ้นกันนะคะ
หลายคนก็งงว่าจริงแล้วพระเอกเขาก็อัพรูปนะคะ
ลงไอจงไอจีเนี่ยค่ะมีแฟนอยู่แล้ว

แต่ทำไมสนิทกับนางเอกคนนี้ซะละเกิน

ตอนนั้นเป็นข่าวดังมาก คู่จิ้นคู่จริงของคู่เนี้ย
เป็นข่าวดังมากทุกคนรู้จัก

เพราะเรายังไม่เฉลยไงโอ้นะคะ

แม่ของฝ่ายชายบอกให้เลิก

และมีอิทธิพลในการตัดสินใจกับชีวิตลูก

ท่านนี้ค่ะเพิ่งประกาศครบ
คบกับแฟนสาวคนนึงนะคะ

แฟนสาวคนนี้ชื่อสว่างโร่เลยค่ะ

อะไรนะคะ ใช่ ต้องต้องบอกว่าเป็นอดีตแฟนสาวใช่ไหม
เลิกกับสาวชื่อสว่างโร่ นี่ สว่างโร่ พระอาทิตย์
นะคะส่วนพระเอกท่านนั้นให้โค้ดลับนะคะว่าเป็น
พระเอกก้านยาว
นี่นะคะซึ่งก้านยาวที่ว่าไม่ใช่ทุเรียนนะจ๊ะ
แต่ว่าเป็นฝีไม้ลายมือทางการแสดงเขาชอบเล่นละครบูด้วย

แสดงว่ารูปร่างหุ่นของเขาต้องสูงโปร่งแน่นอน
ใช่นะคะแล้วก็หล่อมากด้วยคุณผู้ชมค่ะนะคะ
ซึ่งท้ายที่สุดแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพระเอกก้านยาวนะคะ
สาวชื่อสว่างโร่หรือว่าแม่ผู้ทรงอิทธิพลในวงการ
ท้ายที่สุดแล้วแค่อยากจะบอกว่าอย่าเจ้าชู้ค่ะคุณผู้ชม
พบได้ทีละคนนะคะเพราะว่าประวัติไล่เลียงมาเลยนะคะ
คนรู้จักของพี่แจ๊กกะลีนก็เคยเป็นหนึ่งในแฟนเขา
ไล่ให้เลยนะคะว่า แล้วพี่แจ๊คเคยเป็นหนึ่งในแฟนเขาไหม
เขาไม่เอานะคะเพราะว่าอายุเกินแล้วเขาชอบนักศึกษา
เห็นบอกว่าเวลามีเรื่องมีราวอะไรเนี่ย
ท้ายที่สุดคุณแม่เขามักจะออกมาปัดกวาดเช็ดถูเรื่องให้เงียบกลิบ
ใช่เพราะแม่เขานี่พูดชื่อมารู้จักทั้งวงการ
แสดงว่าเป็นคนในวงการบันเทิง อะใช่ค่ะเออใช่ค่ะเออนะคะ
อาจจะเป็นใครไงก็ไปเดากันเองละกันนะคะ
แต่ที่มาขยายกันต่อก็คืออย่าทำตามพระเอกก้านยาวที่ไม่ใช่ทุเรียนคนนี้นะคะ
ไว้นะเชอรี่ ดิฉันอยากรู้อย่างหนึ่งนะที่เขาบอกว่า สิบสาม คนใช่ไหมสับราง
จำชื่อยังไงหมด สิบสาม คน เธอก็เวลาเรียกก็คือแบบเธอเธอไปที่รัก baby อะ ไม่ใช่ อันนี้คือเป็นเคล็ดลับพี่แจ็ค ชื่อผิดคุณผู้ชมเรียกไป เคล็ดลับของเชอรี่
เบบีที่รักเธอเธออาจจะได้ไม่มีปัญหากัน
ลับที่ว่าน้องเชอรี่มากระซิบบอกพี่แจ๊กกะรีนอีกทีนะคะ
โตมาอย่าเป็นแบบเชอรี่นะคะหนู